เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าเจอกับตัวจะทำยังไงกันครับ
เพราะว่ามีลูกสาวคือด่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลลั่นเลย
จากว่าเป็นห่วงมากพ่อของเธอเนี่ยป่วยหลายโรคนะครับ
ก็เลยโทรเรียกรถฉุกเฉินให้มารับพาไป โรงพยาบาล ค่ะ
ระหว่างทางที่พาคุณพ่อไปส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่ที่ขับรถฉุกเฉินเนี่ยเหมือนกับว่าชะลอรถเพื่อจะดูต้นไม้
ชะลอรถเพื่อรับซื้อกล้วยทอด
เธอบอกว่าทำแบบนี้ก็ได้เหรอนี่นาทีฉุกเฉินเลยนะ

พี่ดูพี่พี่คุยกับข้างข้างหลังด้วยดูดิมีไอ้บอลจ่า
พี่ทำแบบนี้กับพ่อหนูได้ยังไงหรือว่า
มันไม่ใช่พ่อของพี่คะ การเป็นการ
ษาเนี่ยไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นพี่ไม่
แต่มันใช่อารมณ์ที่จะชะลอ
ไหมแต่พี่ไม่สมควรจะเอาพ่อหนูแหวะ ครับขอโทษครับ เรื่องน้องชายผมเข้าใจผิดเองเห็นว่า อันนี้ไม่น่าไม่น่าเออ มันหน้าเด็ก อ่ามันเด็ก มันเด็กมากสำหรับหนูมันก็เด็ก น้องเขายังไม่
แต่หนูยืนยันมาตั้งแต่ตรงนั้นแล้วว่าพี่น้องชายหนูยี่สิบสองแล้วรักษาตาได้
แต่หนูสงสัยไอ้เรื่องเรื่องต้นไม้กับกล้วยทอดพี่ทำได้ยังไง

นี่คือสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้สงสัยครับ

เรื่องต้นไม้กับเรื่องกล้วยทอดพี่ทำได้ยังไง
พี่มีหัวใจหรือเปล่าเป็นคำถามจากฝั่งของลูกสาวผู้ป่วยนะฮะ

คลิปนี้ครับเป็นช่วงหนึ่ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา
ลูกสาวของผู้ป่วยพร้อมกับคุณแม่
ต่อว่าเจ้าหน้าที่ขับรถโรงพยาบาลครับ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ที่ขับรถโรงพยาบาล
รับคุณพ่อของเธอซึ่งมีอาการป่วยหลายโรค

แต่ปรากฏว่าระหว่างทางเหมือนมีการชะลอรถ

รวมทั้งแวะเอากล้วยทอดที่สั่งซื้อเอาไว้
ทีมข่าวได้พบกับนางสาวสุชาดาครับ
เป็นลูกสาวของคุณลุงสมหมาย
คุณลุงสมหมายอายุหกสิบสี่ปีนะครับ

ลูกสาวลุงสมหมายบอกว่าพ่อเธอเนี่ยแน่นหน้าอก

แขนขาไม่มีแรงเพราะ ว่าเป็นโรคหัวใจ ค่ะ

แล้วก็บอกว่าต้องมีญาติขึ้นรถไปด้วย

บอกว่าหลานอายุยี่สิบสองแล้ว

โดยหลานนั่งข้างคนขับ

เป็นวงจรปิด สิบโมงสี่สิบแปดนาทีครับ

ของโรงพยาบาลขับออกไปจากซอยครับ

ต่อจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า

กำลังชะลอเพื่อจะดูต้นบอนด่าง

ต่อให้มันจะแค่หนึ่งนาทีสองนาที
แต่ทุกวินาทีมันมีความสำคัญกับผู้ป่วยที่อยู่บนรถ
ที่จะต้องรีบพาไปส่งโรงพยาบาลหรือเปล่า

แล้วคุณพ่อต้องนอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน
โดยที่ไม่ได้มีคำชี้แจงใดๆออกมาครับ
จนกระทั่งโพสต์คลิปลงไปใน เฟซบุ๊ก
ต่อมาถึงมีตัวแทนโรงพยาบาลเนี่ยออกมาขอโทษ
ในขณะที่หลานชายที่นั่งรถ ฉุกเฉิน ไปด้วยครับ พี่ แม่ทำอะไร เนี่ยค่ะ

ตอนนั้นก็คิดว่าอ๋อชะลอรถเพราะว่าข้างหน้ามันมีลูกระนาดหรือเปล่า

เดี๋ยวมันกระทบกระเทือนกับรถแล้วก็คนป่วยข้างหลัง
กลายเป็นว่าเหมือนเขากำลังชะลอรถเพื่อจะดูต้นบอนด่าง
แล้วก็หันไปคุยกับเจ้าหน้าที่หลังรถสามคน

ก่อนออกจากซอยพอข้ามไฟแดงมาแล้ว
ก็ชะลอรถอีกแล้วจอดรถเพื่อรับกล้วยทอดจากผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ข้ามถนนมายื่นให้หลังรถ

ทางญาติและครอบครัวของคุณลุงสมหมายที่ป่วยอยู่หลังรถ
แล้วเขาไปรออยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็ร้อนใจก็โทรถามเลยบอกว่า
ถึงหรือยังอยู่ไหนแล้วเนี่ยอาการเขาเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ทางด้านของหลานชายเนี่ยเล่าเพิ่มเติม
เดี๋ยวลองฟังข้อมูลจากทางลูกสาวของผู้ป่วย

วินาทีเดียวสำหรับพ่อหนูสามารถเสียได้เลย

ตัวหนูไม่ได้ถึงขนาดจะต้องออกงานไปเลย
แต่ให้ทางโรงพยาบาลตัดสินใจกันเอาเองว่า
คุณจะเอาบุคลากรของคุณไว้หรือว่าตัดสินใจยังไง

แต่อยากให้ปรับปรุงทุกจุดที่ไม่ดี
ส่วนที่ไม่ดีนะคะแต่ส่วนที่ดีเขาก็เยอะ
แต่เขาก่อนชะลอเขาคุยกับข้างหลัง
คนขับอะพี่คุยกับที่เขาอยู่ข้างหลังคุยว่า
นั่นเห็นแล้วเห็นแล้วยืนอยู่ยืนสวยอยู่
พอขับข้ามไปปุ๊บเขาก็เริ่มชะลอ

จอดก่อนถึงผู้หญิงผู้หญิงเขาก็เดินเดินมาตรงประตูเลื่อน

เพราะปกติถ้าเราเห็นรถกู้ชีพ กู้ภัยข้างหลังคนคนสา

ทุกวินาทีล้วนแล้วแต่มีค่าต่อชีวิตของผู้ป่วย

หลานชายผู้ป่วยแล้วก็ลูกสาวผู้ป่วยนะครับ

ผู้ป่วยที่รถฉุกเฉินต้องมารับอะครับ
เล่าให้ฟังน้ำตาซึมเลยบอกว่าเสียใจเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และนอกจากนี้เนี่ย คุณป้าเมียของคุณลุงนะครับ
ขอคุณหมอว่าอยากจะให้นอนพักอีกสักคืนหนึ่ง
แต่คำตอบที่ได้เนี่ยมันจี๊ดใจมากเลยพี่มิ้วคุณผู้ชม
คำตอบที่ได้ก็คือที่นี่ไม่ใช่โรงแรม
แล้วก็มีพยาบาลมาบอกคุณลุงในห้องฉุกเฉินบอกว่า
อย่าไปบอกใครเรื่องแวะซื้อกล้วยทอดนะ เนี่ยฮะคุณลุงก็เลยงง อืม
ฮะ ทุกคนยืนยันตรงกันว่าไม่ได้ต้องการถึงขนาดที่ว่าต้องไล่ใครออกนะ
แต่แค่อยากจะให้ปรับปรุงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีก
คุณลุงบอกแบบนี้ฮะ หมอบอกว่า ถ้าจะนอนโรงพยาบาลมันนอนไม่ได้เพราะลุงไม่เป็นอะไร ถ้าจะ
นอนต้องไปเปิดโรงแรมนอนเอาเอง ที่นี่โรงพยาบาลนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่โรงแรมเขาพูดอย่างนี้ครับแล้วเขาก็เดินไป เสียใจ ครับผมเสียใจมากเลยว่าหมอทำไม พูดแบบนี้ ในขณะที่ทางโรงพยาบาลนะครับชี้แจงเบื้องต้นบอกว่า
เบื้องต้นผู้บริหารโรงพยาบาลได้รับทราบแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจ
รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันกับเหตุการณ์นี้นะครับ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ที่ผ่านมาโรงพยาบาลได้ฝึกอบรมด้านจริยธรรมวิชาชีพการให้บริการอย่างเข้มงวดสม่ำเสมอด้วย
ในขณะที่เหตุการณ์ในคลิปก็จะเห็นว่าพี่ผู้ชายซึ่งน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหรือเปล่า
เขาก็นิ่งนะฮะแล้วก็พูดคำว่าขอโทษ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปจะมีคำชี้แจงหรือว่าบทสรุปอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมครับ
พี่มิวเห็นล่าสุดมีการแชร์กันในโลกออนไลน์ว่าทางแม่ค้าขายกล้วยทอด
ออกมาบอกว่าเขาไม่ได้จอดนานไม่ได้หยุดนานเขาโทรมาสั่งล่วงหน้า
ขับผ่านแล้วแบบหยิบกล้วยไปเลยอย่างนี้ค่ะ
โอ้โหแต่ญาติของคนป่วยเขาบอกว่าหนึ่งวินาทีก็มีความหมายนะ
สำหรับเหตุการณ์ที่มันฉุกเฉินนะคะ